เริ่มแรกนะครับตั้งแต่คนไข้รายนี้ไม่สบายนะครับ
วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกสาม นะครับ
มีอาการไข้นะครับแล้วก็มีไอเล็กน้อยนะครับ

วันที่ สามสิบ มกราเนี่ยก็ไปนอนโรงพยาบาลนะครับ
แห่งหนึ่งนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็
คุณหมอก็ได้ทำการตรวจรักษานะครับตามมาตรฐานแล้วก็
มีการตรวจเลือดนะครับตรวจเลือดเม็ดเลือดดู
ลักษณะก็พบลักษณะเกล็ดเลือดต่ำเล็กน้อยนะครับ
แล้วก็สงสัยว่าคนไข้รายนี้อาจจะเป็นไข้เลือดออกนะครับ
ก็มีการตรวจ แล็บ ทางห้องปฏิบัติการเพิ่มเติมนะครับ
ก็คือมีการเขาเรียกตรวจทางระบบน้ำเหลืองเรียกซีโรโลจี้นะครับ
ก็จะมีการตรวจตัวเรียกว่าแอนติบอดี้นะครับโปรตีนที่ร่างกายตอบสนองต่อเชื้อ
ไข้เลือดออกนะครับก็เรียกว่าเป็น ไอ จี จี กับ ไอ จี
ขออนุญาตอธิบายเป็นเชิงทางการแพทย์นิดนึงนะครับ
เพราะว่าต้องการเคลียร์ประเด็นนี้ให้ชัดเจนนะครับ ในการตรวจครั้งนั้นเนี่ย
ณวันที่ สามสิบ มกราเนี่ยนะครับตรวจพบว่าค่า ไอ จี จี เนี่ย
ซึ่งเป็นแอนติบอดีชนิดหนึ่งเนี่ย positive คือเป็นบวกนะครับ
แล้วก็ตรวจแอนติบอดีชนิดหนึ่งที่เรียกว่า ไอ จี เอ็ม ชนิดสองก็เป็นบวก นะครับ ค่ะ
อันนี้คือคุณหมอก็สงสัยว่าคนไข้คนนี้เนื่องจากว่าตรวจระบบน้ำเหลืองแล้วเจอ
คนที่เป็นไข้เลือดออก เอาภาษาดิฉันนะคะ
คือที่เราพูดถึงสามตัวเนี่ยสองตัวที่บอกว่าตรวจแล้วเป็นบวกเนี่ย
คือคนที่เป็นไข้เลือดออกโดยปกติสองตัวนี้ต้องเป็นบวกคู่กันถึงเรียกว่าเป็นไข้เลือดออกเหรอคะ?
จะดูที่ระยะเวลาด้วยครับคุณจอมขวัญก็คือว่าป่วยมานานเท่าไหร่ นะครับ ค่ะอ่า
โดยทั่วไปพอป่วยมาได้สัก สาม สามสี่ วันแรกเนี่ย
เพราะฉะนั้นการที่เราจะดูว่าบวก แล้วจริงลบแล้วเชื่อถือได้ไหม

ทีนี้ให้คุณหมออธิบายต่อค่ะพอตรวจออกมาเป็นภาษาแพทย์แบบนี้แล้ว
ตรวจอย่างนี้ก็คือสงสัยว่าคนไข้น่าจะมีการติดเชื้อ
ตั้งแต่ตั้งแต่ประมาณถ้านับจากคนไข้ป่วยคือวันที่ ยี่สิบแปด ก็ประมาณ สามถึงสี่ วัน
วกทั้งสองอย่างก็เลยคิดว่าน่าจะมีการติดเชื้อ
ไข้เลือดออกอาจจะเป็นการติดเชื้อครั้งที่สองครั้งที่สามหรือครั้งที่สี่
เพราะเพราะอะไรครับเพราะการติดเชื้อครั้งที่

เพราะฉะนั้นแสดงว่าร่างกายเขาเคยจำจำแล้วว่าเขาเคยติดเชื้อมาก่อน
เพราะฉะนั้นครั้งนี้สงสัยว่าน่าจะติดเชื้อเป็นครั้งที่สองหรือครั้งที่สาม
นี่คือสิ่งที่ได้รับการวินิจฉัยจากครั้งแรก
ที่เข้านอนในโรงพยาบาลวันที่ สามสิบ มกรา
เรียนถามเป็นภาษาชาวบ้านเรียนได้ไหมคะคุณหมอ
คือที่คุณหมออธิบายมาทั้งหมดคุณหมอกำลังจะบอกว่า
ทุกอย่างที่ถูกตรวจณวันนั้นเนี่ยไม่ได้ผิดไปจากวิธีการตรวจ
แล้วผลออกมาเป็นไข้เลือดออกของคนไข้อื่นตั้งแต่สมัยก่อนโควิดระบาดเลย
คือการการวินิจฉัยออกมาแบบนั้นคือถูกตามตามลักษณะการวินิจฉัยอยู่แล้วถูกไหมคะ
ณเวลาณเวลานั้นใช่ครับถูกต้องครับเขาสงสัย
แต่เดี๋ยวเราจะมีการติดตามต่อนะครับมีการติดตามต่อ
คือหลังจากที่คนไข้ย้ายมาผมข้ามช่วงมานิดนึงแต่เดี๋ยวระหว่างนั้นเดี๋ยวเล่า
ข้ามมาเนี่ยคนไข้ย้ายมาที่สถาบันบำราศเนี่ยวันที่ ห้า กุมภา นะครับ
กุมภาพันธ์หกสามเนี่ยวันนั้นวันที่หกเราก็ได้ทำการตรวจ
เราก็เลยมาดูเอ๊ะปกติแล้วเนี่ยถ้าคนไข้เป็นไข้เลือดออก
ณเวลานั้นเนี่ยค่ามันจะต้องต้องเป็นบวกต่อ
ค่ามันต้องยิ่งชัดเจนขึ้นในช่วง เจ็ด วัน สิบสี่ วัน โดยทั่วไปหลักการแพทย์
อาจจะมีการตรวจซ้ำพอตรวจซ้ำค่ามันต้องบวกเพิ่มขึ้น

ว่านะครับก็คือว่าคนไข้ลิ้นอาจจะนะครับเคยติดเชื้อไข้เลือดออกเนี่ย
ผ่านมาในช่วงสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมา ในช่วงนั้นมีการติดเชื้อร่วมด้วย
จริงแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังหายแล้ว

เท่ากับว่าตอนที่มาเนี่ยเท่ากับว่าอ้าวตรวจแล้วไม่ใช่ไข้เลือดออกแล้วเหรอคะ?
เป็นไข้เลือดออกเพิ่งเป็นไข้เลือดออกมาไม่นาน
แล้วรอบที่เขาไปตรวจตั้งแต่สามสิบมกราคมรอบนั้นจนถึงรอบที่มาถึงเราห้ากุมภา
รอบนี้ค่ะตกลงเป็นไข้เลือดออกไหมคะ?
มีไข้เลือดออกด้วยจากผลการตรวจนะครับ
ค่ะแล้วแล้วมาตรวจ แต่ไม่ได้เป็นเฉียบพลันนะแต่นั้นเป็นมาสักแป๊บหนึ่งแล้วก็มานอนโรงพยาบาล
ตอนไหนที่ตรวจว่าผู้ชายคนนี้เป็นโควิดสิบเก้าคะคุณหมอ
ก็ช่วงย้อนกลับไปก็คือในช่วงที่นอนโรงพยาบาลวันที่ สามสิบ ถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์
ที่หกกุมภาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับ
พอแอดมิดไป คุณพยาบาลก็คุณหมอก็เข้าไปตรวจร่างกายซักประวัติ

ไข้สูงขึ้นเรื่อยมีอาการไอมากขึ้น
ก็ตรวจพบว่าเริ่มมีจุดที่ปอด
ทำไมคนไข้เริ่มมีอาการไอเหนื่อยมากขึ้น
เพราะถ้าเป็นไข้เลือดออกจะไม่ไม่เกิดที่ปอด ไม่ค่อย
ไม่ค่อยมีอันนี้เป็นทำให้จุดที่เริ่มสงสัย
ถ้าสมมุติฉันข้ามช็อตมาเลยนะคะคุณหมอ
คือจนถึงกระทั่งเขาจากไปแล้วเนี่ย

หรือว่าถูกวินิจฉัยหลังจากที่เสียชีวิตแล้วค่อยชนะสูตรอีกทีคะ
วินิจฉัยตั้งแต่วันที่ก่อนจะย้ายมาที่สถาบันบำราศแล้วครับ
ตั้งแต่วันที่วันที่ห้ากุมภาห้ากุมภาตั้งแต่วันที่ห้ากุม
ก็ที่เรียนคุณจอมขวัญว่า

เพราะฉะนั้นเขาเข้าโรงพยาบาล ยี่สิบแปด มกรานะคะ
มกราเนี่ยก็คือไปที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะคือเริ่ม

ลักษณะที่ออกมาเนี่ยคือเป็นไข้เลือดออก

ทีนี้ตั้งแต่ที่วินิจฉัยวันที่๓๐
จนกระทั่งมาถึงก่อนที่จะมาบำราชเนี่ย
ตรงนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทำให้คุณหมอน่ะเอ๊ะ

พอคุณหมอเอ๊ะแบบคือมันมีอาการที่มันเฮ้ยมันไม่ใช่
ถ้าเป็นไข้เลือดออกมันจะไม่มีภายในออกมาเป็นแบบนี้
และบวกกลับไปแสดงผลที่ปอด
เพราะฉะนั้นพอแสดงผลที่ปอดแล้วก็วินิจฉัยที่เดิมก่อน

ใช่ครับคุณหมอก็สงสัยก็ทำการตรวจ

ตอนมาบำราชนราดูลคือไข้เลือดออกและโควิด สิบเก้า
หรือมาบำราชนราดูลโควิดสิบเก้าคะ?
คือปกติไข้เลือดออกเนี่ยโรงพยาบาลทั่วๆไปสามารถรักษาได้

ในตอนแรกเนี่ย พอปัญหาประเด็นหลักที่ต้องส่งตัวมาก็คือเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ
แล้วก็มาอยู่ในห้องแยกโรคความดันลบ
แล้วก็ต้องมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญช่วยกันดูเป็นทีม

เรียนใช้ภาษาอะไรคือตกลงที่เสียชีวิต
เลยทำให้ผู้ชายวัยแค่สามสิบห้าถึงกับเสียชีวิตได้เลยเหรอคะ?
ระยะเวลาจริงๆ ถ้าเดี๋ยวผมจะลองเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นลำดับให้ ฟังกันว่า ค่ะ
จริงเราทำให้การรักษาเต็มที่

เริ่มตั้งแต่ที่ย้ายมาเราก็ให้การรักษา

การรักษาแบบประคับประคองกับการรักษาแบบจำเพาะเจาะจง
การรักษาแบบประคับประคองเราให้ยา ให้ออกซิเจนให้น้ำเกลือ
เพื่อให้คนไข้มีอาการทั่วไปดีขึ้น
แต่การรักษาจำเพาะเนี่ยมันมีข้อจำกัดเนื่องจากโรคนี้เป็นโรคใหม่
เพิ่งเกิดได้สองเดือนที่กว่าสองเดือนกว่าที่ผ่านมานี่เอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลทางการแพทย์นะครับองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยก็ยังมีอยู่ค่อนข้างจำกัด
เพราะฉะนั้นยาที่เรามีใช้อยู่ก็เป็นยาที่เราได้มาจาก สิ่งที่มีอยู่

การศึกษาเนี่ยเป็นการศึกษาที่ไม่มีความ เรียกว่าข้อมูลยังมีอยู่น้อยนะครับยังมีอยู่น้อย
พอตอนที่คนไข้มาหาเราเนี่ยคนไข้มีอาการเหนื่อย
มีการหายใจเร็ว มีไข้สูงนะครับไข้ สามสิบแปด กว่านะครับ
ก็มีการเหนื่อยหอบมากขึ้นคือมีระบบทางเดินหายใจชัดเจนแล้ว

พอย้ายเข้ามาปุ๊บเราก็ให้อยู่ในห้องแยกโรค
ความดันลบ นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ support ทุกอย่าง ค่ะ
แล้วทุกอย่างเราให้เต็มที่มีการมอนิเตอร์
มีการติดตามสัญญาณชีพอุณหภูมิชีพจรความดัน
มีการให้ออกซิเจนคนไข้ มีการให้สารน้ำคนไข้
มีการตรวจสารน้ำเข้าออกทั้งหมด